มาถึงเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจ

โอ้โหจะเป็นคดีใหญ่มากนะคดีนี้
กรณีแม่ปุ๊กน้องอมยิ้มน้องอิ่มบุญ
เริ่มเรื่องมาจากเรื่องของแม่ปุ๊กเนี่ย
ถูกร้องเรียนว่าช่อกงประชาชน
ใช่เพราะว่าต้องบอกก่อนนะแม่ปุ๊กเขาดังในโลกออนไลน
สักประมาณปลายปีหกศูนย์ที่ดังเนี่ยเพราะอะไร

แล้วก็ดูแลน้องอมยิ้มวัยสามขวบณตอนนั้นอยู่คนเดียว
ซึ่งแม่ปุ๊กเนี่ยคือเขามีลูกสองคนน้องอมยิ้ม

แล้วก็น้องอิ่มบุญคือปัจจุบันนี้อายุสามขวบเป็นผู้ชาย
ทีนี้เล่าเรื่องน้องอมยิ้มก่อนคุณผู้ชม
ตั้งแต่ตอนนั้นที่แม่บอกว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
แล้วคนให้ความสนใจแม่ปุ๊กมาก
แม่ปุ๊กเขาขายพวกของต่างด้วยไง
แล้วก็บอกว่า สินค้าออนไลน์หน้ากากอนามัยอะไรต่างๆ

แล้วก็บอกว่าจะเอาเงินมาดูแลน้อง
ซึ่งน้องเขาป่วยมีอาการเป็นโรคที่แบบคนหนึ่งในล้านมั้งเป็น

อาการของน้องคือจะหน้าตาบวมจะปากคอบวม
แล้วก็อาเจียนออกมาเป็นฟองอาเจียนออกมาเป็นเลือดแบบนี้
แล้วก็เหมือนใครก็ได้ช่วยหน่อยนะฮะ
เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลหลักล้าน
ทีนี้มีคนเข้าไปแสดงความเห็นใจ

เข้าไปช่วยเหลือในการบริจาคเงินกว่า สามพัน ราย

รวมมูลค่าสิบล้านบาท
คุณสืบสกุลบางคนเขาบอกว่าไปถึงหลัก ยี่สิบ ล้านก็มี
บางคนบอกก็ช่วยซื้อของจากแม่ปุ๊ก
ปุ๊กเอาอะไรมาขายในออนไลน์ก็จะช่วยซื้อของ
ก็จ่ายเงินไปแล้วแต่ไม่ได้ของไม่เป็นไร
ถือว่าเป็นการช่วยแม่ปุ๊กกับน้องอมยิ้ม

ช่วยหนูยิ้มให้กลับมายิ้มอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีการทำกระเป๋าผ้าน้องยิ้มเนี่ยแบบบริจาค
คนก็บริจาคเงินมาเยอะแต่อาการน้องซุดลง
ท้ายที่สุดน้องจากไปด้วยภาวะไตวายเฉียบพลัน

ยังจำได้อยู่เลยวันที่น้องเสียชีวิตนะนะ
ปุ๊กไลฟ์สดเล่านิทานร้องเพลงกล่อม
จนน้องจากไปโอ้โหมันสะเทือนใจมาก

จนคนในโลกโซเชียลที่เคยช่วยเหลือแม่ปุ๊ก
กับน้องอมยิ้มก็ใจสลายไปพร้อมกันนะครับ

เพราะว่าแม่ปุ๊กออกมาเปิดเผยบอกว่าลูกชายของเธออีกคน
คือน้องอิ่มบุญเด็กชายวัยสามขวบ
ตอนนี้ป่วยเป็นโรคประหลาดเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วอาการเนี่ยคล้ายกับน้องยิ้มมากเลย
คือน้องอิ่มบุญมาป่วยตอนต้นปีหกสาม
ก็บอกว่าน้องอาเจียนเป็นเลือดตัวบวม

หลายคนสงสารแล้วก็บอกว่าโอ้โหมันเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า
มันเกิดอะไรขึ้นแต่บางคนเอ๊ะแล้วไง
ตอนนี้บางคนเอ๊ะแล้วว่าเอ๊ะตอนน้องอมยิ้ม
บอกว่าเป็นโรคที่ประหลาดหนึ่งในล้าน
แล้วนี่จะมาเป็นหนึ่งในล้านกับลูกแม่ปุ๊กอีกเหรอ?
แล้วเขาก็เริ่มประติดประต่อเกี่ยวกับเรื่องราวที่แม่ปุ๊ก
ก็ขายของแล้วไม่ยอมเอาของให้กับลูกค้า
ทั้งหมดทั้งมวลมันกลายเป็นหลอกลวงประชาชน

ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจ

ถูกต้องคือต้องบอกว่าต้องแยกเป็นสองเรื่องนะ
ช่อกงเนี่ยเป็นเพราะว่าซื้อของจากแม่ปุ๊กแล้วไม่ได้
แล้วแม่ปุ๊กก็บอกว่าไม่สบายบ้างป่วยบ้าง
ต้องเข้าโรงพยาบาลพาลูกไปหาหมอบ้าง
ทีนี้ค่ะกรณีของน้องอิ่มบุญเนี่ย
คือหมอตรวจร่างกายน้องแล้ว
ปรากฏว่าไปเจอสารเคมีที่มันออกฤทธิ์เป็นกรด

มันเหมือนกับสารเคมีที่เป็นส่วนผสมของพวก
น้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาซักฟอก

ใช่มันอยู่ใน ร่างกาย ของ น้องอันนี้น่า กลัว มาก
แล้วแบบข้างในของน้องมันกลายเป็นสีดำหมดแล้วค่ะ
ทีนี้หมอเลยสงสัยพฤติกรรมของแม่
หมอก็เลยเอาหลักฐานนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็สืบจนกลายเป็นว่า
แม่ปุ๊กเนี่ยมีลักษณะของการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กชัดเจน ครับ

รับเด็กมาเลี้ยงวางยาและขอรับบริจาคค่ารักษา
ทีนี้คนก็ต้องสืบต่อว่าน้องอมยิ้มเด็กหญิงที่เสียชีวิตไป
น้องคนนี้น่ารักเป็นลูกจริงของแม่ปุ๊กหรือเปล่า
และน้องอิ่มบุญเด็กชายวัยสามขวบ

คดีที่จะรับเด็กมาเลี้ยงและวางยานี่แหละ

นี้เนี่ยนะเขาไปตรวจสอบสูติบัติของน้องยิ้มเลย
ปรากฏว่าแม่ปุ๊กเนี่ยไม่ได้เป็นแม่เด็กนะ
แล้วก็ไม่สามารถตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงได้
ส่วนสูติบัติของน้องอิ่มบุญเนี่ย
ระบุว่ามารดาคือแม่ปุ๊กจริงแต่ไม่มีชื่อพ่อ

ทีนี้เรื่องมันก็เลยมาจนถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ

ใช่นางสาวนิถาวงวานหรือว่าแม่ปุ๊กอายุ ยี่สิบเก้า ปีเนี่ย
ถูกตำรวจกองปราบจับที่บ้านพักที่ซอยเทิดราชัน สิบสาม ที่ดอนเมือง
ข้อหาโดนเพียบเลยนะ
โดนทั้งเรื่องของการช่อโกงเรื่องหนึ่งละ ใช่ครับ
ส่วนอีกอันนึงเนี่ยโดนเรื่องรับไว้ซึ่งเด็ก
โดยมีความมุ่งหมายเพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ อ่าฮะ
แล้วก็มีพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย

ใช่ค่ะอันนี้สามข้อหานี่คือเกี่ยวกับลูก
ส่วนมันมีเรื่องของการช่อกงด้วย
ช่อกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น

ทีนี้ยังไงต่อล่ะเรื่องหลังจากนี้

แต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันนะว่าแม่ปุ๊กมีอาการทางจิตหรือเปล่า
แล้วก็เรื่องของการที่จะขอตรวจสอบ ดี เอ็น เอ นะครับ

ปุ๊กกับน้องอิ่มบุญเด็กชายวัยสามขวบที่ยังมีชีวิตอยู่

แต่ว่าแม่ปุ๊กปฏิเสธไม่ยอมตรวจ ดี เอ็น เอ
ใช่ค่ะคุณตาของหลานเนี่ยนะ
หรือว่าพ่อของอาจารย์ปุ๊กเนี่ยก็ตกใจเหมือนกัน
รู้เหมือนกันว่าไม่ใช่หลานแท้
พ่อของแม่ปุ๊กก็เลยบอกว่ารับไม่ได้เลยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คิดว่าลูกสาวไม่ได้วางยาหลาน
หมายถึงน้องยิ้มกับน้องอิ่มแน่นอน
คือพ่อของแม่ปุ๊กบอกว่ามันไม่แฟร์
ที่สังคมตัดสินแม่ปุ๊กแบบนี้

ถูกต้องแล้วก็ที่กระแสสังคมมาบอกว่า
แม่ปุ๊กเนี่ยทำแบบนี้เพราะต้องการเงินบริจาคหรือเปล่า

เอาจริงไอ้ข่าวที่บอกว่าเงินบริจาคออกมาเยอะ

แล้วพอได้ตังค์มาก็ต้องไปจ่ายค่ารักษาอยู่ดี
ตอนนี้พ่อเป็นห่วงลูกสาวก็คือแม่ปุ๊กมาก
เพราะว่าตอนนี้แม่ปุ๊กอยู่ในเรือนจำคลองเปรม
อยากให้ฟังพ่อของแม่ปุ๊กพูดถึงลูกสาวหน่อยค่ะ
ไม่ได้ทำแน่นอน ปุ๊กก็พูดอย่างนั้น

เขาก็มั่นใจเขาก็ยืนยันกับตำรวจเขาไม่ได้ทำ
ถ้าถามผมผมก็มั่นใจว่าเป็นหมอ อืม

อ๋อ ก็อยู่ๆก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า
ในเมื่อคุณยังไม่มีหลักฐานแล้วคุณมาว่าเป็น

มาวางยาได้ยังไงแล้วก็ให้สารเคมีได้ไง

นี่ค่ะพ่อบอกแบบนี้แล้วพ่อก็บอกด้วยนะ
บอกว่ายอมรับเพิ่งรู้ว่าหนูยิ้มไม่ใช่หลาน
แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกสาวคือแม่ปุ๊กเนี่ย
ไปรับหนูยิ้มมาจากที่ไหน
แต่อย่างหนึ่งที่พ่อของแม่ปุ๊กยืนยัน
พ่อของแม่ปุ๊กยืนยันว่าน้องอิ่มบุญเป็นหลานแน่
เพราะว่าตอนที่ไปส่งที่โรงพยาบาลตอนแม่ปุ๊กจะคลอด
ตัวคุณพ่อไปส่งแม่ปุ๊กด้วยตัวเอง

แต่ตอนนี้ตำรวจก็ต้องหาหลักฐานเรื่องของการฝากคันด้วย
เพราะว่ายังไม่พบหลักฐานการฝากคันฝากท้องเลยนะ

ของแม่ปุ๊กบอกว่าที่ผ่านมาการรักษาน้องอมยิ้ม
น้องอมยิ้มคือเด็กหญิงวัยสี่ขวบที่เสียชีวิตไปแล้วนะ
คือเสียค่ารักษาเป็นล้าน
แล้วก็แม่ปุ๊กที่เปิดรับบริจาค
เงินส่วนที่ได้รับบริจาคเอาไปเป็นค่ารักษาพยาบาลของน้องยิ้มจริง
ส่วนกรณีน้องอิ่มบุญที่ป่วยด้วยโรคคล้าย

ก็มีค่ารักษาหลักหมื่น
แล้วก็ลูกสาวก็คือแม่ปุ๊กก็ขายของออนไลน์
เอาเงินมารักษาทั้งหมดเลย
ไม่ได้เอาเงินไปใช้จ่ายที่ไหนเลยนะครับ
ตอนนี้อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวด้วย
และทางครอบครัวตอนนี้ไม่มีเงินอยู่แล้วนะ
เงินที่เคยบริจาคอะไรกันมาไม่มีแล้ว
เพราะว่าเขายืนยันเอาไปรักษาหลานเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ต้องหาเงินสามแสนบาท
เพื่อจะไปประกันตัวแม่ปุ๊กออกมาจากเรือนจำด้วย
ใช่ค่ะซึ่งส่วนทางด้าน

น้องอิ่มนี่คือตอนนี้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่

ซึ่งเรื่องนี้อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อย่างคุณสุพัชชาสุธิพลเนี่ยบอกว่าพอน้องยิ้มเสียชีวิตเนี่ย
แม่ปุ๊กก็พาน้องอิ่มไปรักษาที่โรงพยาบาลเดียวกันเลย
แล้วก็บอกว่าเกิดจากอาการแพ้อาหารทะเล
ทีนี้พอตรวจสอบมันไม่เจออาการแพ้

แต่อาการของน้องอิ่มคือมีอาการอาเจียนรุนแรง
แล้วเจอแผลคุณผู้ชมเป็นแผลในปาก
ในลำไส้ลงไปจนถึงกระเพาะอาหาร
คือคล้ายกับที่น้องยิ้มเสียชีวิตก่อนหน้านี้เลย

หมอก็เลยตรวจร่างกายน้องอิ่มอย่างละเอียด
จนพบว่าน้องได้รับสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนบางอย่างเข้าไป
เลยทำให้อวัยวะภายในของน้องมันเสียหาย
ทีนี้ล่ะค่ะที่หมอสงสัย

แต่หลายคนอ่านมาถึงวันนี้อ่านฟังข่าวมาถึงตอนนี้
เป็นห่วงอาการน้องอิ่มว่าน้องอิ่มบุญเป็นยังไง
ตอนนี้น้องปลอดภัยแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่แยกตัวน้องอิ่มบุญมาอยู่ในความดูแลแล้ว

ซึ่งเบื้องต้นน้องอิ่มบุญจะอยู่ในความคุ้มครอง
ของทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เบื้องต้นจะเป็นระยะเวลาหกเดือน
คือตอนนี้น้องก็อาการปกติแล้วนะ
สดใสร่าเริงแล้วก็หายป่วยแล้วล่ะ

เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะ
ว่าเรื่องของแม่ปุ๊กจะเป็นยังไง
จะเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวหรือเปล่า
แล้วก็ยังไม่ยืนยันด้วยว่าแม่ปุ๊กมีอาการทางจิตไหม
จากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ

แล้วก็เป็นลักษณะการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กอย่างชัดเจน
ซึ่งอย่างเรื่องของเด็กต้องตรวจสอบต่อ

มีคนหลงเชื่อมีคนบริจาคตังค์มา

ปุ๊กเขาก็ยอมรับนะว่าเขาช่อกงแหละ
แต่เรื่องของการทำร้ายเด็กสองคนเขายังไม่ยอมรับ

เพราะว่าถ้าเป็นคดีใหญ่ว่าไปรับเด็กมา

หวังเอาเงินอะไรต่างมันน่ากลัวนะ

คือมันไม่ได้เป็นได้รับสารเคมีในปริมาณมากแบบฉับพันทันที
มันน่าจะแบบค่อยและสะสม
คือคุณหมอที่ตรวจน้องชนสูตรน้องสงสัยเลยแหละ

ก็ตั้งข้อสงสัยแจ้งความทันทีนะฮะ